ต้องมีคู่ค่ะเช่นเดียวกับคู่รักคู่นี้นะคะแดนแพตตี้
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะว่าเขาขอแต่งงานกันค่ะ
และแน่นอนนะคะแบบใหม่แบบสับ
แต่งงานกันที่วัดป่าภูทับเบิกเลย
แดงก็อัดคลิปสารภาพความในใจด้วยจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
ผมเห็นน้องแพทเขาตั้งใจในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่อยากจะไปรบกวนสมาธิอันแน่วแน่ของน้อง
ถึงแล้วอะ โอ๊ยมึนหัว

ที่ทำให้หนูมีความสุขทำให้หนูเป็นคนผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในชีวิตเลย นะครับ
ช่วงดีที่สุดในชีวิตเลยนะครับ
พี่แดนน่ะแกจะคุกเข่าไปแล้ว แต่ ว่าแกลืมแหวน แกก็เลยมาที่ใหม่ก็แล้วกันเอามาตรงนี้ก็แล้วกันอะไรอย่าง เงี้ย น่ารัก มาก อืม อา หาแหวนไม่เจอ เออ เอ็นดูด้วยนะคะ ส่วนฤกษ์แต่งจะเป็นตอนไหนก็ติดตามกัน
อีกทีแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนจะไปล้วงความลับนะคะ